ก็อย่างที่อาจารย์ได้เรียนคุณผู้ชมไปแล้วเหมือนกันนะครับ
ที่เป็นคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

จับตาดูเรื่องของสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโอมิครอนอย่างเข้มข้นนะครับ
เป็นการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดรูปแบบคลัสเตอร์
แพร่กระจายเชื้อแล้วก็ถอดบทเรียนจากคลัสเตอร์ของกาลสิน
ที่มีผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์กาลสินแล้ว สองร้อยสี่สิบสี่ รายนะฮะ
เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อนะครับ
สำหรับเรื่องของสถานการณ์นะฮะ
สถานการณ์ที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ว่าใครที่เดินทางกลับมาจากภูมิลำเนา
แล้วก็กลับมามาที่หมอชิดมาที่หัวลำโพงเนี่ยนะคะ
ก็อย่าลืมนะคือเขามีการตรวจคัดกรอง
โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อันนี้ค่ะเป็นความร่วมมือกับทางสาธารณสุขแล้วก็คมนาคม
เดี๋ยวเขาจะมีให้ตรวจคัดกรองจนถึงวันนี้

เออนะครับขั้นตอนในการปฏิบัตินะฮะ
คือท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
จากภูมิลำเนาเข้ามาที่หมอชิด
เข้ามาที่หัวลำโพงท่านมาถึงท่านต้องทำแบบนี้
มาตั้งแต่การเดินทางแล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะท่านก็ยื่นบัตรประชาชน
แล้วก็รหัสลงทะเบียนสี่หลักที่ได้จากการลงทะเบียนสำเร็จ
หลังจากนั้นก็รับทราบผลการตรวจสองช่องทางนะ
โดยใส่เลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์

กรมควบคุมโรคจะให้คำปรึกษา
แล้วก็นายกก็ยังสั่งการนะฮะ
ให้ทั้งหน่วยงานราชการเอกชน
ให้ข้าราชการพนักงานปฏิบัติหน้าที่
ในช่วงสิบสี่วันเมื่อเปิดทำการ

นายกยังเตือนประชาชนในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่
ว่าหากสงสัยว่าตนเองจะติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า

งดร่วมกิจกรรมทันทีกักตัวเองไม่สัมผัสผู้อื่น
แล้วก็รีบเข้าสู่กระบวนการรักษาทันที
ปรึกษาแพทย์เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
ไปยังผู้อื่นในสถานที่ต่างนะฮะ
อยากให้ประชาชนคนไทยร่วมกันรับผิดชอบ

ใช่ค่ะนี่เอาจริงนักข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบ
ไปดูที่หมอชิดเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ก็ไปเจอกับคนที่กำลังเดินทางล่ะค่ะ
บางคนก็บอกว่าอันนี้มาจากโคราช

แล้วก็ลงทะเบียนสำหรับการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เนี่ย

แต่อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดขยายเวลาออกไปก็ดีนะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนกำลังทยอยเดินทางกลับกรุงเทพ
อีกคนนึงที่เราไปพูดคุยไปสอบถามเนี่ยนะคะ

คือเขาบอกว่าน่าจะมีการตั้งโต๊ะตรวจเนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เพราะว่าคนที่มาถึงหมอชิดเนี่ยบางคนเข้ามาเช้ามืดไง

แต่ว่าจุดตรวจเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่ง

เปิดน้อยไปนิดนึงเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะดีมาก

ติดตามเพจพวกการตรวจโควิดการฉีดวัคซีนไว้แล้วพอดีว่าเห็นเพจตัวนี้
โควิดให้กับผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดจน
ถึงวันวันนี้ค่ะแล้วก็เมื่อวานก็เลยลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ โค้ดไว้
ระยะเวลาตรวจมันก็สั้นนะ มันแค่มี

ก่อนรถจะมาถึงเกือบห้าทุ่มอะก็คือ
ก็คือจะมาไม่มามามามาไม่ทันเลยแหละ คืออยากให้เขามาตั้งสักแบบเช้าเลยไหมเพราะมันจะได้คัดกรอง
จะให้เสร็จสิ้นจนหมดเทศกาลแล้วคนกลับหมดแล้วอะ น่าจะดี การตั้งจุดบริการของประชาชนที่กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วตรวจแบบนี้คือมัน ดีมากเลยค่ะ สะดวกดีค่ะ แต่เวลาน้อยไปไหม อ่า ใช่
เพราะว่าทำงานวันที่สี่เนอะก็น่าจะบางคนเพิ่งจะกลับวันนี้หรือว่ากลับพรุ่งนี้อย่างนี้ค่ะ

ภาคเหนือภาคอีสานอย่างเงี้ยมันอย่างนั่งรถทัวร์มาอย่างเงี้ยเนาะมันก็ถึงตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย มันเปิดแปดโมงครึ่งเช้าอย่างเงี้ย
เช้าไปเนอะเขาน่าจะได้ตรวจเลยอะ
น่าจะมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
คุณผู้ชมแต่ต้องบอกนะของคุณพี่ผู้หญิงคนนี้

คนอื่นเขาเดินทางกลับมากรุงเทพ

เขาเดินทางจะกลับไปที่เพชรชบุรีช่วงเที่ยงของวันนี้
แล้วก็มีการลงทะเบียนเอาไว้เพื่อขอตรวจคัดกรอง
เพราะว่าทางอสมในหมู่บ้านเขาก็แจ้งมาเหมือนกันนะว่าอ้าว
ใครจะมาจากกรุงเทพใครจะมาจากจังหวัดต่าง

เจ้าหน้าที่เขาก็นั่งปฏิบัติงานอยู่
ทีมข่าวของเราสังเกตการณ์อยู่ประมาณสักสิบคน
แล้วเราก็ยังถามเลยว่าวันนี้คนจะทยอยมาเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน่าจะมีแต่อาจจะไม่มากนักยัง
ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวขอประเมินสถานการณ์ก่อน
ถ้าเกิดเย็นนี้โต๊ะจะปิดให้ตรวจตอนหกโมงเย็นไหม
หรือถ้าเกิดว่ามีประชาชนมาเพิ่มอาจจะขยายเวลาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเย็นนี้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของสถานศึกษานะฮะ
ก็มีการเปิดเผยมาจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะ
พลเอกสุพศมาลานิยมนะครับบอกว่า
โรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการมีทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่นเก้าพัน แห่ง
ในส่วนอาชีวศึกษามีประมาณพันแห่ง
ขณะที่ส่วนของภาคเอกชนมีประมาณ สี่พัน กว่าแห่งนะครับ
เข้มข้นก็สอดคล้องกับแนวทางของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายก
รัฐมนตรีในฐานะผอสบคที่ออกมาอยู่แล้วนะครับ
มาตรการของโรงเรียนต่างก็คือการเรียนออนไลน์และออนไซต์อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ในวันนี้ สาม มกราคมกระทรวงศึกษาธิการ
จะประชุมเพื่อเคร่งครัดมาตรการเพิ่มขึ้นอีก
อาจจะมีการยกระดับมาตรการนะครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะยังบอกอีกนะครับว่าขณะที่มาตรการโดยรวม

วันที่ ห้า มกราคมทางสปกสคบจะประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์
และจะมีข้อเสนอต่อที่ประชุมสบคชุดใหญ่
ในวันที่เจ็ดมกราคมต่อไปนะฮะ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะพอมันมีโควิดโดยเฉพาะโอมิครอน
หลายจังหวัดก็น่าเป็นห่วงหลายจังหวัดก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราไปดูที่อุบลกันหน่อยละกัน
ที่อุบลเนี่ยคลัสเตอร์ร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดเนี่ยนะคะโอ้โห
ตอนนี้ก็ต้องจับตาดูคลัสเตอร์กลุ่มนี้
เพราะว่ามีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
จนตอนนี้ค่ะโรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อยที่เขื่อนเขื่องในเนี่ยนะ
ตอนแรกเขาเปิดโรงพยาบาลสนามแล้วก็ปิดใช้งานไปพฤศจิกาปีที่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ต้องกลับมาเปิดใช้งานใหม่
ซึ่งที่นี่เขารองรับประมาณหกร้อยเตียง
แต่ว่าคนที่ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้ก็มีเพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะว่าล่าสุดจาก สี่ร้อยแปดสิบสอง คนเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสามสิบห้า คน
ในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่มีคนติดเชื้อมากที่สุด
คือ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รองลงมาก็คือวารินชำราบ ห้าสิบแปด คน
และกลุ่มเสี่ยงตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนแล้ว
ทางจังหวัดเองเขาก็เร่งหาคนที่ติดเชื้อ
แต่ยังไม่ได้แสดงอาการเข้ารับการรักษา
เพื่อควบคุมให้การแพร่ระบาดอยู่ในวงจำกัดด้วย
ภาพรวมวันนี้พบผู้ติดเชื้อรวม สองร้อยหก คน
ในพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วก็มีผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยหนึ่งคนด้วย
อันนี้คือสถานการณ์ที่อุบลนะคะ
ส่วนที่ชนบุรีนะที่ชนบุรีก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
เพราะว่าชมบุรีตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดในภาพรวมก่อนนะ
เอาภาพรวมนะยังไม่แยกสายพันธุ์นะคุณนะ
ชนบุรีเมื่อวานนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สี่ร้อยสี่สิบสอง ราย
คือแซงขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะ

ในบ้านเรานะกรุงเทพมหานครจะเป็นจังหวัด

เมื่อวานกรุงเทพถูกชนบุรีแซงไปนะ

กรุงเทพเมื่อวานอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก รายนะครับ
แต่วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อของชนบุรีลดลงมาแล้ว
เหลือสามร้อยห้าสิบเอ็ดรายนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดร่วมกับสคบแล้วก็

ก็คือสถานบริการเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดพัทยา
ขออภัยพื้นที่อำเภอบางละมุง
ปกครองพิเศษที่พัทยานะครับ
แล้วก็มีการเน้นย้ำให้กวดขันพิเศษ
และผู้มาใช้บริการโดยให้มีการตรวจทุกวัน
แล้วก็จะมีคณะกรรมการคอยตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
และหากว่าร้านใดทำไม่ได้นะฮะก็จะมีการสั่งปิดทันที
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่ชมบุรีวันนี้ตัวเลขลดลงไปหน่อยแล้วนะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการติดเชื้อเฉพาะสายพันธุมิครอนนะ

กรุงเทพมหานครยังอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า คนนะ
กรสิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ชลบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน แล้วก็ภูเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
ส่วนร้อยเอ็ดติดเชื้อโอมิครอนหนึ่งร้อยสิบเก้าคนนะครับ
ดูแลตัวเองให้ดีนะคะคุณผู้ชม

จากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้ว
บางทีก็จะมีรณรงค์ไปฉีดไข้หวัดใหญ่ป้องกันเอาไว้เลยละกัน